คุณผู้ชมจำได้ไหมคะคำที่บอกว่า

โอ้โหคุณผู้ชมขนาดเป็นข่าวคึกโครมนะคะ
ที่บอกว่ามีมิตรสอนงสอนอเนี่ยค่ะ
ล่าสุดคุณผู้ชมยังมีวายคนไม่เข็ดค่ะเข้าไปเม้นต่อว่าเธอด้วยคำหยาบคายกลางไอจีอีกแล้ว
ยังไม่หยุดจ้ะ ไม่เชื่อคุณผู้ชมไปดูหลักฐานเลยค่ะ
มันเกิดจากภาพนี้นะคะก็คุณแมทเนี่ยเขาโพสต์ภาพกับเจ้าไหล
ก็ดูธรรมดาไม่มีอะไร น้องหมาตัวโปรดใช่คุณผู้ชมแต่ดันมีชาวเน็ตรายหนึ่ง
ว่ารายหนึ่งเท่านั้นนะคะไม่รู้ไปโดนตัวอะไรมาคุณผู้ชม
คอมเมนต์ร่ายยาวด้วยข้อความไม่ดีเลยคุณผู้ชม
เรียกว่าไม่น่ารักค่ะแล้วก็หยาบคายด่าเสียหายเยอะมากนะคะ
แต่ดิฉันเลือกมาหนึ่งข้อความนี่ให้ดูเลยคุณผู้ชม
เขาเขียนบอกว่าสงกรานมันปลดประจำการคุณแล้วเป็นธรรมดาครับจุดจุดจุดคือ
คือพูดไม่ได้หยาบคายก็ย่อมเบื่อเป็นธรรมดา
ขณะภรรยาเก่าสวยเรียบร้อยมีค่าดูดิไปแขวะภรรยาเก่าเขาอีก
มีค่าสง่างามมันยังทิ้งได้นับภาษาอะไรกับผู้หญิงจุด แบบคุณ
ถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินปรึกษาผมได้หรือจะให้ผมรับดูแลก็ยินดีครับ
แต่ก็ไม่ขอผูกพันและไม่ผูกมัด
โอ้โหคุณผู้ชมเป็นไงล่ะคะแรงไหมคะ
ต้องบอกว่าคุณพี่ไปโดนอะไรมาคะเนี่ย

ก็โอ้โหครั้งนี้คุณแมทไม่ได้ตอบโต้อะไรนะคะแต่คนที่เดือดแทนสุดก็คือหวานใจค่ะ
คุณสงการค่ะเข้ามาถามชาวเน็ตรายนี้ทันทีเลยบอกว่า
ใช่เขาบอกนัดคุยกับผมได้นะคุณจะมากี่คนไม่ใช่ปัญหาเลยขอให้มาให้จริงเถอะ
สงการบอกแบบนี้แต่ว่าชาวเน็ตคนนี้ก็ไม่หยุดค่ะคุณผู้ชม
ขนาดเจอคุณสงกรานไปแล้วรวมไปถึงบรรดาแฟนคลับคุณแม่คุณสงกรานเขาก็คอยให้กำลังใจกันไป
แล้วก็มาตอบโต้กันอีกนะเขาตอบโต้กลับคุณสงกรานบอกว่า
คุณเป็นเด็กน้อยสำหรับผมตำรวจเล็กไปอย่ามาห้าว
คุณคิดว่าเส้นสายคุณแน่ใช่ป่ะผมแน่กว่าร้อยเท่าพันเท่า
เล่นกับใครเช็คให้ดีก่อนเดี๋ยวสุดต่อแล้วจะหาว่าไม่เตือน
หยามกันแบบนี้เลยคุณสงกรานก็เลยตอบกลับไปแบบนี้ค่ะ
นี่เบอร์ผมอินบ็อกซ์ไปให้โทรมาไอ้น้อง
ปรากฏว่าคอมเมนต์คุณขาเดือดจริงค่ะ
ฟอลลอเวอร์คนอื่นเนี่ยก็เข้ามาช่วยรุม ชาวเน็ตรายนี้เลยกันยกใหญ่เลยนะคะ
แล้วก็ยุเลยบอกว่าอย่าปล่อยให้คนแบบนี้หลุดลอยไปง่ายต้องฟ้องให้เข็ดให้หลาบค่ะ
ก็บอกคุณแมทเลยบอกว่าเอาให้หนักให้เป็นคดีตัวอย่างเลย
แล้วก็ไม่หยุดนะคะชาวเน็ตรายนี้ก็ต่อมาไปเปลี่ยนชื่อแอคเคาน์อีก
เปลี่ยนอีกชื่อนึงแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์นะฮะบอกว่าท้าเลย
อยากฟ้องมาดิมาเลยแล้วก็ไม่กลัวด้วยแล้วก็ท้าไปถึงคุณแมทด้วยนะฮะ
บอกเลยว่าอยากจะฟ้องใช่ไหมส่งหมายเรียกมาเลยถ้าแน่จริง
แล้วก็คอมเมนต์กล่าวหาแมทเสียหายอีกเยอะเลย
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคุณแมทเองไม่มีการเคลื่อนไหวแล้วก็ไม่ตอบโต้นั่นเองนะคะ
ตอนแรกนะตอนแรกตอนแรกเหมือนจะนิ่งอยู่ยังทนอยู่
คนไปเห็นในคอมเมนต์ไง
มีความเห็นนึงเขาบอกว่าสิ่งที่น่าเกลียดก็คือคนที่มากดไลค์ให้คนที่มาคอมเมนต์คุกคามคนอื่น
มันเท่ากับการสนับสนุนคนแบบนี้พวกกดไลค์ก็น่าโดนฟ้องเหมือนกัน
ปรากฏว่าคุณแมทเองก็มาตอบกลับความเห็นของคนนี้
บอกว่าจริงค่ะ เออจริงค่ะ เออหัวใจจะทำด้วยอะไร
บางท่านเนี่ยจบจากมหาลัยดี บางท่านเนี่ยมีชีวิตหน้าที่การงานที่ดี เออ ค่ะ
บางท่านเป็นครูคดีที่แล้วก็เห็นเห็นกันอยู่
เห็นแล้วได้แต่สายหัวเธอบอกแบบนั้นพร้อมกล่าวอมิตพุทธแบบนี้ด้วยนะคะ
ก็คืออโหสิกรรมให้แหละอะไรปลงได้ก็ปลง
คือตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ไงก็ต้องแบบอมิตพุทธอย่างเดียวคุณผู้ชมค่ะ
บันเทิงไทยรัฐนิดนึงได้ไหมไม่รอช้าแล้วกัน
เพราะเป็นเรื่องคดีความกันอยู่ใช่ไหมก็เลยขอสอบถามไปที่นี่เลย
ทนายความนิด้าคุณผู้ชมค่ะทนายส่วนตัวของคุณแมทนี่แหละ
อยากทราบว่าคุณแมทมีปฏิกิริยาอะไรบ้างกับคอมเมนต์ล่าสุดที่ค่อนข้างจะรุนแรงเหมือนกันนะคะ
ทนายนิด้าเนี่ยบอกว่าแมทเนี่ยยังไม่ได้พูดถึงเคสล่าสุดนี้นะ
ส่วนคดีที่ฟ้องนักเลงคีย์บอร์ดรายอื่นก่อนหน้านี้ยังอยู่ที่ สิบเอ็ด รายคุณผู้ชม

ศาลเนี่ยขอเลื่อนนัดไต่สวนไปก่อนละกันเพราะว่าอะไรติดเรื่องโควิด สิบเก้า นั่นแหละ
แต่ว่าน่าจะมีการไต่สวนกันอีกครั้งนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคม
หรือว่าเดือนมิถุนายนค่ะอันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีละกัน
ปีนี้แหละคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมนะสิบเอ็ดรายคุณผู้ชมค่ะไม่อยากจะให้เพิ่มเป็นรายที่สิบสอง สิบสามละกัน
ที่จริงอยู่เฉยก็ได้ไหมไม่ต้องคอม
เมนต์คิดถึงแมทนะคะย้ำคำนี้เหมือนเดิมคุณผู้ชมค่ะ